ไปดูเรื่องราวของโรงเรียนกันบ้างดีกว่า
เพราะว่าหลายคนเขาก็เป็นห่วงลูกหลาน
ส่งไปโรงเรียนเนี่ยบางทีก็เป็นห่วงเรื่องของโควิดสิบเก้านะ

โรงเรียนเขาก็มีการจัดการในเรื่องของความสะอาด
ผมพาไปดูบรรยากาศที่โรงเรียนวิทยานุกูลนารี

เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์โรคระบาดกำลังมาอย่างที่บอกกันแหละโควิด สิบเก้า
ทางโรงเรียนเขาก็มีมาตรการหลายอย่างนะ
เพื่อป้องกันโรคทั้งการนำเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ
มาตรวจให้กับนักเรียนก่อนที่จะเข้าโรงเรียนแบบนี้
รวมไปถึงนำเจลล้างมือมาตั้งบริการไว้ที่หน้าโรงเรียนเลย
ที่บริเวณหน้าโรงเรียนแบบนี้ทุกคนอะแบมือมา ล้างมือก่อน
รับเจลไปคนละหยดสองหยดแล้วก็ถูไปที่มือมันจะได้ช่วยฆ่าเชื้อนั่นเองนะครับ
ซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่มาตรการเรื่องของบริการเจลอย่างเดียวนะ
เขายังสอนด้วยสอนวิธีการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะครับ
แบบนี้แบบนี้ส่วนผสมมีอะไรกันบ้างเผื่อคุณผู้ชมฟังอยู่จะได้ไปหาซื้อหาใช้กันนะครับคุณผู้ชมครับค่ะ
อย่างแรกเขาบอกให้เอานี่มาเลยก็คือแอลกอฮอล์ชื่อในภาษาทางการก็คือเอทานอล
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้องเอาแอลกอฮอล์เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะคุณผู้ชม
เอามาผสมกับน้ำกลั่นหรือว่าน้ำสะอาด แล้วก็นำคาร์โบพอลหรือว่าตัวสร้างเจลนี่แหละ
คือมันทำให้ผสมกันนั่นแหละ ถูกต้อง จากนั้นก็จะผสมสีหรือว่าหัวน้ำหอมลงไป แล้วกลายเป็นเจล
แล้วแต่ชอบแล้วกันแต่ผมว่าแบบใสขาวสะอาดนี่แหละ
สบายใจที่สุด อืมแล้วก็ทิ้งเอาไว้สักหนึ่งคืนให้มันเกาะกัน ให้มันเซ็ตตัว ไม่ต้องมีกลิ่นอะไรเนอะ ให้มันเซ็ตตัว
จากนั้นก็เอามาใช้ได้แล้วล่ะฮะ ค่ะเป็นวิธีการไม่ยากนะคะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขก็มีการรณรงค์แล้วก็บอกวิธีแบบนี้อยู่เหมือนกันนะคะ
ส่วนที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานีศูนย์สามพร้าวตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองอุดรธานี
ทางคณะบดีคณะวิทยาศาสตร์พร้อมคณาจารย์และนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัย
ก็ร่วมการเปิดการสอนวิธีทำเจลล้างมือเพื่อทำความสะอาดเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ป้องกันไวรัสโคโรนาด้วยนี้นะคะ
วิธีการทำนั้นก็คล้ายกับทางโรงเรียนวิทยานุกูลนารีล่ะค่ะ
งานนี้ก็มีทั้งประชาชนมีนักศึกษามีผู้สูงอายุให้ความสนใจมาร่วมทำเจลล้างมือกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์พัฒนาพรชัยประเสริฐคณบดีคณะวิทยาศาสตร์บอกว่า
จากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยที่ตอนนี้หน้ากากก็หาซื้อยากราคาก็สูงเจลล้างมือก็หายากแล้ว
แล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะราคาแพงด้วยก็เลยคิดว่าถ้าเปิดสอนขึ้นมาแล้วมีผู้สนใจแบบนี้
ทำใช้เองก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
เรียกว่าเป็นวิธีการดูแลป้องกันตัวง่ายหรือว่าจะใช้แอลกอฮอล์ในการเช็ดลูกบิดประตู
วัสดุอุปกรณ์อะไรต่างที่เราใช้บ่อยอย่างโทรศัพท์มือถือแบบนี้ค่ะ
คอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้นะก็ดูแลกันไป
ถือว่าเป็นการแนะนำให้ความรู้เรื่องการป้องกันโรคภัยจากสถาบันการศึกษาที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ
ต้องฝากบอกคุณผู้ชมจริงแล้วเราสามารถใช้เฉพาะแอลกอฮอลอย่างเดียวได้
แอลกอฮอล์ที่ขายตามร้านขายยาทั่วไปค่ะจะเป็นแอลกอฮอล์
เพราะฉะนั้นแอลกอฮอลเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ซื้อเนี่ยไม่ต้องผสมอะไรเลยก็ได้
คุณแบ่งใส่ขวดเล็กแล้วก็พกไปใช้ได้เลย
เพราะว่าถ้าผสมความเข้มข้นมันก็จะน้อยลง
แต่ว่าแอลกอฮอล์ที่เขานำมาทำแอลกอฮอลเจลเนี่ยนะ

เพราะฉะนั้นความเข้มข้นจะต่างกัน
ถ้าเกิดว่าหาซื้อไม่ได้ก็คือซื้อแอลกอฮอลเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทั่วไปตามร้านขายยา
แล้วก็แบ่งใส่ขวดเล็กพกพาไปใช้ได้

อีกหนึ่งอย่างที่เขาบอกว่าตอนนี้หาซื้อยากมากก็คือหน้ากากอนามัย
ในโซเชียลนี่ก็มีการสอนทำหน้ากากอนามัยเยอะแยะหลากหลายวิธี
บางท่านเนี่ยเขาทำด้วยกันเย็บใช้ผ้าเนี่ยเย็บ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาจะมีตัวแผ่นกลองให้ซื้อเปลี่ยนได้

ใช่แล้ว ตื่นตัวกันได้แต่อย่าตื่นตระหนกตกใจกันเพราะว่าเรามีวิธีในการป้องกันเจ้าโรคแบบนี้อยู่นะครับ